มาดูความคืบหน้าในคดีใหญ่คดีนี้นะครับ
คดีที่พ่อตาโหดทะเลาะกับลูกเขย
แล้วก็คว้ามีดไล่ฟันลูกเขย
นี่คุณผู้ชมแล้วก็ดอกสุดท้ายที่พ่อตาฟัน
คือฟันเข้าที่หัวของลูกเขย
จนเสียชีวิตอยู่ข้างโซฟา
ท่ามกลางเสียงกรีดร้องของคนในบ้านนะครับ
คือเหตุการณ์เกิดวันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมา

เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นประมาณสองทุ่มแปดตุลาคม
ซึ่งตำรวจภูทรสามโคก
รับแจ้งเหตุมีการทะเลาะวิวาส
และมีผู้ถูกใช้อาวุธมีดฟันนะฮะเป็นชาย
โดยเป็นชายวัยยี่สิบเจ็ดปี

ก็พบศพของนายประเสริฐพันเอกหรือว่าไก่

คุณนี่ฮะช็อตสุดท้ายที่ถูกฟัน
คือถูกฟันตรงโซฟานี้

สภาพศพคือถูกของมีคมฟันบาดเจ็บที่ศีรษะสองแห่ง

อกจากนี้ยังมีแขนซ้ายและแขนขวาอีกนะฮะ
ส่วนคนก่อเหตุคือนายสมชายจาดมีหรือว่าช่างชาย

ที่บ้านพักคนงานร้านทำเฟอร์นิเจอร์
ริมถนนวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันตก
ตำบลคลองควายอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
หลังก่อเหตุนายสมชายผู้ก่อเหตุหลบหนีไป

นายพายับพุกเจริญน้าของนายสมชายผู้ต้องหา
นายชรินเมฆประดับผู้ใหญ่บ้านหมู่๖
ตำบลคลองทรายอำเภอสากเหล็กแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ได้นำตัวผู้ก่อเหตุคือนายสมชาย
เข้ามอบตัวกับตำรวจภูทรสากเหล็กจังหวัดพิจิตร
เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากหลบหนีไปสามวันนะครับ
นายสมชายอยู่ในชุดเสื้อผ้าลายสก๊อต
หมวกแก๊ปกางเกงยีนแล้วก็ใส่แมสปิดปาก
หลังพบตำรวจก็เข้าให้ปากคำเบื้องต้นไม่นานนะครับ
พร้อมปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
เจ้าตัวยืนยันจะให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ตำรวจก็ควบคุมตัวเข้าห้องขังทันที
เพื่อรอตำรวจปฐุมธานีเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุ
เดินทางมารับตัวกลับไปดำเนินการตามกฎหมายนะครับ
ส่วนสาเหตุที่ทำให้ผู้ต้องหา ตัดสินใจเข้ามอบตัว

ผู้ต้องหาได้ดูข่าวค่ำไทยรัฐทีวี
ตอนที่แม่ของผู้ต้องหาให้สัมภาษณ์คุณ

ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเราคุณนฤทธิบุญนิ่ม
แม่ของผู้ต้องหาวิงวอนทั้งน้ำตาขอให้ลูกมอบตัว
ทีนี้ครับตัวลูกหรือว่าผู้ต้องหาได้ดูทีวีพอดี
ก็เลยคิดได้ และสงสารแม่และพ่อที่ป่วย ค่ะ

ก็ถูกตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่กดดันอย่างหนักนะครับ
เขาเองก็ต้องปลอมตัวหนีไปกบดาน
นอนอยู่ในป่ามืดรกทึบสุดท้ายทนไม่ไหวครับ
เลยติดต่อผ่านแม่และก็ญาติญาติรวมถึงผู้ใหญ่บ้าน
เพื่อให้พาเขาเข้ามอบตัวนะครับ
หลังจากนั้นนะฮะชุดสืบสวนสพสามโคก
ท้องที่เจ้าของคดีก็ได้เดินทางมารับตัวผู้ต้องหา

แล้วก็นำตัวผู้ต้องหามาถึงสพสามโคก
รีบนำตัวหลบนักข่าวที่รออยู่ด้านหน้าโรงพัก
เพราะคดีนี้เป็นคดีใหญ่นักข่าวก็ไปตามกันเยอะนะฮะ
แล้วก็แอบขึ้นด้านหลังโรงพักเข้าห้องควบคุมทันทีนะครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานางเสมียนเพิ่งสถิต
ภรรยาของนายสมชายผู้ต้องหา
แล้วก็พี่สาวของนายสมชายพร้อมกับลูกสาว
ซึ่งเป็นภรรยาของนายไก่ผู้ตายนะคุณนะ
แล้วก็ญาติญาติเดินทางมาเยี่ยมนายสมชาย
แต่ทางตำรวจยังไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยมนะครับ

บอกว่าเธอเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตครอบครัวของนายไก่ด้วย
ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์น่าเศร้าแบบนี้นะครับ
แต่ถ้านายไก่ผู้ตายไม่บีบคอลูกชายของเธอ
แล้วก็เป็นลูกชายของนายสมชายวัยห้าขวบก่อน
น้องเนี่ยก็คงไม่สติหลุด ก่อนจะก่อเหตุการณ์ดังกล่าวนะฮะ เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ว่าณตอนนั้นคือ อะไรมันเกิดขึ้น
แต่ก็เสียใจด้วยเราก็เข้าใจคนเป็นพ่อเป็นแม่ ก็เสียใจด้วยนะไม่อยากให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นหรอก เขาก็เหมือนเขามันสติขาดอะ ที่เขาบอกผมไม่อยู่ในเหตุการณ์จากคนที่เขาเขาพูดว่า
คือทุบรถหรือว่าอะไรเนี่ยคือเขาทำใจได้แล้วแต่ที่ทำใจไม่ได้เลย
คือบีบคอลูกคนเล็กคือมัน คือลูกเนี่ยคนนี้ที่มีแผลอยู่
ล่าสุดของล่าสุดนะฮะความคืบหน้าในคดีนะครับ
ทีมข่าวของเราไปตามคดีเมื่อเช้านี้นะฮะสิบโมงครึ่ง
พลตำรวจตรีชุมพลชาญชนะโยธินผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดปฐุมธานีพร้อมด้วยพันธ์ตำรวจเอกดุรกรสิทธิสมบูรณ์
ภูมิกับการสพสามโคกแล้วก็ชุดสืบสวน
ได้ร่วมกันแถลงข่าวในการจับกลุ่มนายสมชายนะครับ
โดยระบุแบบนี้ครับบอกว่าผู้ก่อเหตุคือนายสมชาย
แล้วก็ผู้ตายก็คือนายไก่นะฮะซึ่งมีความสัมพันธ์เป็นพ่อตากับลูกเขยนะครับ
ได้เข้ามารับเหมาทาสีที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ที่เกิดเหตุ
และได้พักอาศัยอยู่ภายในร้านเฟอร์นิเจอร์ดังกล่าว
ซึ่งหลังจากเสร็จงานนายสมชายและนายประเสริฐ
ได้นั่งดื่มเหล้าด้วยกันที่บริเวณหลังร้าน
กระทั่งเวลาประมาณหนึ่งทุ่มวันเกิดเหตุคือวันที่แปดตุลาคม
ทั้งสองคนได้มีปากเสียงทะเลาะกัน
จากนั้นนายสมชายได้ใช้มีดอิโต้ยาวประมาณห้าสิบเซนติเมตร
ฟันเข้าที่บริเวณแขนและศีรษะของนายประเสริฐ

หลังจากก่อเหตุนายสมชายได้ขับรถยนต์
พร้อมกับพาภรรยาลูกชายและลูกสาว

ลูกสาวนี่หมายถึงว่าเป็นภรรยาของผู้ตายเองนะฮะ
แล้วก็หลานหลบหนีไปด้วยกันทั้งหมด
ซึ่งจากการสืบสวนทราบว่านายสมชายได้หลบหนีไป
ตำบลไร่ชิงที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม

ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนจึงได้ติดตามไป
จนพบรถยนต์ของนายสมชาย
ที่ใช้ขับหลบหนีหลังก่อเหตุ

จรปิดจับภาพหลายเส้นทางนะ
ที่นายสมชายใช้รถในการขับหลบหนีนะครับ
รถคันนั้นจอดอยู่บริเวณลานจอดรถบ้านเอื้ออาทร
แล้วก็ภายในรถยังพบอาวุธมีด
ที่นายสมชายได้ใช้ในการก่อเหตุนะครับ
ส่วนตัวของนายสมชายได้หลบหนีไป

และอาวุธมีดดังกล่าวไว้เป็นหลักฐาน

ก็เลยประสานตำรวจท้องที่ของสพศากเหล็ก

กระทั่งผู้ต้องหายอมมอบตัวเมื่อวานนี้นะครับ

ตำรวจก็ได้นำตัวของผู้ต้องหา
ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ซึ่งแถลงเสร็จพาไปทันที
ไปที่โรงงานเฟอร์นิเจอร์จุดเกิดเหตุนะครับ

เจ้าหน้าที่ต้องนำกำลังกว่า ยี่สิบ นาย
นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนตั้งแต่จุดแรก
นายสมชายให้การว่านั่งดื่มเหล้ากับลูกเขย
มานั่งหินอ่อนด้านหลังร้านเฟอร์นิเจอร์
จากนั้นมีการโต้เถียงกับลูกเขย
และสิ่งที่นายสมชายยังอ้างเหมือนเดิม
ก็คือลูกเขยเข้าไปในห้อง
แล้วบีบคอลูกชายวัยห้าขวบของเขา
ทำให้ตัวนายสมชายโมโหว่าทำไมถึงมาบีบคอลูกน้อยของเขา
ก็เลยใช้ค้อนปลาเข้าประตูห้องที่ลูกเขยอยู่
จนประตูทะลุจากนั้นลูกเขยก็ได้ลงมา

แล้วก็ทุบที่ฝากระโปรงรถของนายสมชายก่อน
ต่อจากนั้นทั้งคู่ก็ตะลุมบอลกันแล้วฮะ

ก่อนที่ตัวนายสมชายผู้ต้องหาจะใช้มีดไล่แทง
ไล่ฟันลูกเขยจนจมกองเลือดเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ผู้ต้องหาก็ยังทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ในช่วงที่ขับรถพลิกอัพหลบหนี
ไปพร้อมกับภรรยาลูกสาวลูกชายแล้วก็หลานชาย
โดยการทำแผนครั้งนี้มีญาติลูกเมียของผู้ต้องหา
มายืนดูอยู่ห่างพร้อมกับหลานเจ้าของร้าน
ซึ่งใช้เวลาในการทำแผนไม่ถึง สิบห้า นาทีนะครับ
ตำรวจก็นำตัวกลับมาควบคุมตัวที่สพสามโคกทันทีนะครับ
ส่วนศพของผู้ตายนะฮะก็คือนายประเสริฐหรือว่านายไก่
หลังจากเมื่อวานนี้พ่อแม่เดินทางไปรับศพลูกชาย
ด้วยความเศร้าสลดเสียใจนะคุณนะ
แม่ยังทำใจไม่ได้เลยร้องไห้ตลอดเวลานะครับ
รับศพกันที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์จังหวัดปฐุมธานีนะครับ
หลังจากนั้นก็นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดจำปาที่ตำบลสนามคลีอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
ผู้เป็นแม่บอกแบบนี้บอกว่าไม่กล้าดูคลิปเลย
คลิปเหตุการณ์ที่ลูกชายถูกพ่อตาฟันหัวจนเสียชีวิตเนี่ย
ไม่กล้าดูหรือแม้กระทั่งข่าวแม่ก็ไม่กล้าดูนะครับ
ก็ถือว่าคลี่คลายแล้วสำหรับคดีนี้
จับกลุ่มผู้ต้องหาได้ในที่สุดนะครับ